พงหญ้าหรืออะไร โอ้โหคือตรงนี้เนี่ยเขายิงปะทะกันในพื้นที่ริมแม่น้ำโขงดอม ที่บ้านแพงใต้ตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ เหตุการณ์ปะทะกันทหารพราน ครับ
จากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กับขบวนการค้ายา เสพติดเนี่ยนะคะเขาลักลอบขนยามามาจากเพื่อนบ้านไงแล้วก็ เข้ามาตรงริมแม่น้ำโขงนี่แหละซึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุยิงปะทะกันเนี่ยนะมาก่อนเลยเรือหางยาวสองลำใส่ยาบ้ามาสองกระสอบเอามาพักในพื้นที่ริมฝั่งโขง ยังยัง อืม

ติดอาวุธครบมือค่ะ ใช่เนี่ยเป็นแบบนี้แหละแล้วเจ้าหน้าที่ทหารพรานเนี่ยอ๋อนี่ไงกระสอบยาบ้าเนี่ย

หลังจากนั้นก็มีการยิงปะทะกัน
ส่วนหนึ่งที่มาเปิดให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย

เพราะเขายิงกันแบบนี้ห้านาทีกว่า

ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครตายด้วย
ตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุก็ไปเจอเนี่ยค่ะ

ภาษาอังกฤษอยู่บนยาบ้า
เขาบอกว่าอันนี้เป็นยาบ้าเกรดต่ำ
ยาบ้าราคาถูกเม็ดไม่ถึงร้อย
แล้วยาบ้าพวกนี้ก็แพร่ระบาดในพื้นที่ภาคอีสานเยอะ
นอกจากนี้เขาเขียนบนห่อยาบ้าก็เป็นภาษาภาษาประเทศเพื่อนบ้านนะนะ
แล้วก็ระบุชื่อจังหวัดปลายทางทั่วภาคอีสานเลย

ขบวนการค้ายาบ้าเนี่ยจะอาศัยช่วงที่แบบฝนตกตก
พายุเข้าน้ำโขงเพิ่มสูง

ในการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาทางเรือหางยาว

ขบวนการค้ายาเนี่ยคือเขามีกลุ่มติดอาวุธครบมือด้วยไง
เพราะฉะนั้นคือพร้อมปะทะพร้อมยิงพร้อมต่อสู้แล้วดู

อันนี้ภาษาที่เราบางทีเราอาจจะอ่านไม่ออกนี่คือเป็นจังหวัดปลายทางบ้านเรานั่นแหละคุณผู้ชม
คือพวกนี้เวลามาเจอเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทย ไม่กลัวนะไม่ได้หนีนะคือยิงตอบโต้อะ
แล้วนี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง โอ้นี่อ่านได้ร้อยเอ็ดเมื่อกี้กาฬสินธุ์

ดูสิดูสิมีมีตรงนู้นอะ มีกระนวลด้วยนะเมื่อกี้ พออ่านได้อยู่เนี่ย
พฤติกรรมแบบนี้นี่คือโอ้โหถือว่าอุกอาจมากแล้วก็ท้าทายกฎหมายมากนะ
รวมถึงอยากให้รัฐบาลชุดใหม่ปราบปรามด้วยนี่ผลการจับกลุ่มช่วงเดือนที่แล้ว
เดือนเดียวที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีการตรวจยึดยาบ้าเอาง่ายที่นครพนม
นครพนมยึดได้มากกว่าสามล้านเมตรแล้วเนี่ยยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย